มาหาที่ภูมิใจไทยแต่คุณอนุทินบอกไม่ได้เดี๋ยวไปหาเอง
คุณหนูอนุทินครับมาถึงนี่คุณภูมิธรรมประกบเลย
คุณประเสริฐประกบเลยครับพาเข้ามาที่ทำการของพรรคเพื่อไทย
นอกจากคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้ว
ก็มีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองหัวหน้าพัก

และคุณชัยชนกชิดชอบสสบุรีรำครับ

อย่างที่บอกหาทางแก้ไขปัญหาวิกฤตและทางออกให้กับประเทศ

มาถึงปุ๊บพอเจอสามแก่นำของพรรคเพื่อไทย
ก็มีคุณหมอชนน่านอีกคนหนึ่งด้วยหัวหน้าพักนะครับ
แล้วก็คุณภูมิธรรมกับคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาพรรค
บรรยากาศเป็นยังไงล่ะคุณผู้ชมดูสีหน้าสีตาสิ
ครับ ชื่นมื่นไหมชื่นมื่นสิ คุณอนุทินบอกเหมือนได้กลับมาบ้านเก่า
รู้สึกดีครับได้กลับมาในรอบสิบเจ็ดปี
ระหว่างตอนเดินฝ่าฝากวงล้อมสื่อมวลชน
นี่มาถึงพักแล้วมาถึงตรงห้องประชุมแล้ว
แต่ก่อนนั้นตอนจังหวะจะเข้าลิฟต์คุณผู้ชมก็มีการถาม
นักข่าวพยายามถามว่าที่มาเนี่ยตั้งรัฐบาลเลยหรือเปล่า
โอ้โห ลองฟังคุณอนุทินครับ

ใหม่ไงคะ เอ้าไม่ไปช้อปปิ้งก่อนเหรอคะ หัวหน้าวันนี้จะได้ถึงจัดจัดตั้งรัฐบาลเลยป่ะครับ วันนี้พูดคุยถึงจัดตั้งรัฐบาลเลยไหม มาเยี่ยม จะมีข่าวดีไหมคะ อ๋อไอ้คนถามเข็มช่องสามเพื่อนผมเนี่ยเนี่ยถามกลับบ้านเก่า
เข้มกลับบ้านเก่าเนี่ยบางทีเขาใช้กับความหมายอื่นนะ
ความอย่างอื่นได้นะ เรียกว่ากลับถิ่นเก่าแล้วกัน กลับบ้านเก่า

คุณผู้ชมพอขึ้นไปที่ห้องประชุมคุยกันอยู่สักชั่วโมงหนึ่ง
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นนี่บรรยากาศดูดิยิ้มกันทุกคน

อาจจะมีการรื้อฟื้นความหลังกันเออแต่ก่อนพรรคมันเป็นอย่างนี้นะ

คุณหมอชนนั่นศรีแก้วครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
คุณอนุทินก็มายืนร่วมแถลงกันแถลงผลการหารือ
คุณหมอชนน่านบอกเป็นการรับไม้ต่อจากพรรคก้าวไกล
ในการหาเสียงเพิ่มเติมจากพักการเมืองอื่นนี่แหละ
จะได้เติมให้ ไปถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงกึ่งหนึ่งของสภา
พักเพื่อไทยเป็นผู้ประสานมาคุยกับพักอื่น
ขอความร่วมมือในการหาทางออกในการจัดตั้งรัฐบาล

ส่วนคุณอนุทินบอกว่าเป้าหมายเดียวกันเลยนะ
ต้องการให้ประเทศไทยมีรัฐบาลมาบริหารโดยเร็วที่สุด
พรรคภูมิใจไทยยืนยันเจตนารมณ์ของพรรค
เอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงสาระสำคัญแล้ว

แม้ว่าพักเก้าไกลจะยอมลดเพดาน
ไม่แก้มาตราร้อยสิบสองแล้ว
แล้วภูมิใจไทยว่ายังไงลองฟังดูครับ หารือเรื่องการ ถ้า เราจะเข้ามามีส่วนร่วมใดๆเนี่ย ก็คงจะไม่สามารถที่จะ ทำงานได้ได้นะครับถ้า ในการร่วมยังมีพรรคก้าวไกลอยู่
ก็เลยต้องกลับเรียนท่านไว้
ไม่ใช่เป็นเรื่องของ ความขัดแย้งใด
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการแนวทางการทำงาน

ในเรื่องของ วิธีการทำงานนะครับ

จะปลดล็อกการเมืองจริงๆพรรคภูมิใจไทยจะยกมือให้กับแปดพรรคร่วม
โดยไม่รับตำแหน่งใดๆโดยไม่เข้าร่วม ถามหมอถาม
ถามว่ามีอะไร

เรายังต้องหาลือกันอีกหลายรอบ
คำถามเมื่อสักครู่เนี่ยถามว่าจะเป็นไปได้ไหม
ถ้าเกิดว่าให้พักภูมิใจไทยยกมือ

ก็แสดงว่าคุณอนุทินพูดต่างจากคุณชาดา

แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้กลายเป็นว่า

อ่าคุณชาดาน่ะนะครับ

คนนี้เสื้อขาวเขาเจ้าของพัก

คุณสุวัสดิลิปตะพันลบประธานที่ปรึกษาพัก

ที่นี่ถือว่าเป็นการถูกเชิญร่วมรัฐบาล
เป็นครั้งที่สองแล้ว นะครับ หืม

แต่คุณสุวัสดิ์บอกว่าเพื่อไทย
แต่ว่าก้าวไกลเขาต้องไม่แตะ๑๑๒เลยนะ
ไม่แตะเลยนะไม่ใช่ว่าจะมาแก้ไม่แก้ไม่แตะเลยนะ
ครับอ้าวคุณสุวัสดิ์แล้วตอนนั้นที่ก้าวไกลเขาเขาชวนรอบแรกนี่

หรือยังไงหรือยังคุยกันไม่ถึงตรงนั้น

มาถึงที่ทำการพักเพื่อไทยสามโมง

และใช้เวลาหาลือกันประมาณสี่สิบห้านาที

ถูกเชิญร่วมจัดตั้งรัฐบาลครั้งที่สองแล้ว
ซึ่งพักยินดีจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะ
อ้าวไหนคุณหมอชนนั่นบอกว่าเชิญมาคุยเฉย

นี่แหละเขาบอกยินดีพักเพื่อไทยเป็นแกนนำ
ของพักเพื่อไทยและชาติพัฒนากล้า

เป็นเงื่อนไขการเข้าร่วมรัฐบาลคือหนึ่ง พรรค สนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก
ไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อย
สนับสนุนพักการเมืองที่ได้อันดับหนึ่งเป็นรัฐบาลหากไม่ได้ก็พักอันดับสองไล่กันไป
อยากให้เร่งรัดการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของสินค้าราคาแพง
อันนี้สำคัญสุดจริงน่าจะยกไว้ข้อหนึ่งของเขาอะนะของพรรคเขาอะนะ
พรรคชาติพัฒนากล้ามีจุดยืนเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง คือให้คงไว้
ให้คงไว้ยังไงคือไม่แตะไม่ต้อง ไม่ต้องไปยุ่งเลยมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนี่คือชาติพัฒนากล้าครับคุณผู้ชมฮะ อืม
ส่วนมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของก้าวไกลเนี่ยหากยังคงอยู่มันมันจะไม่สอดคล้องไงนี่คุณคุณสวัสดิ์พยายามอธิบาย
มันไม่สอดคล้องกับแนวทางของชาติพัฒนากล้าที่ประกาศไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง
แล้วก็ไม่ตรงกับมติของพักด้วยนะครับซึ่งจะทำให้ไม่สามารถมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลได้นะ
ได้นะนะครับพอถามย้ำว่าหากพรรคก้าวไกลเนี่ยยอมลดทอนนะครับ
เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะยอมร่วมรัฐบาลไหมคุณสุวัสดิ์ว่าไงครับ วิกฤต หลายๆรวมทั้งแปดพรรคนะครับที่ได้ให้เกียรติเชิญพรรคชาติพัฒนากล้านะครับมาปรึกษาหารือ ในเรื่องของการ จัดตั้งรัฐบาลนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเชิญครั้งที่สองแล้วนะ ของการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ชาติพัฒนากล้ายินดีนะครับที่จะให้การสนับสนุน
ให้มีการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ให้ลุล่วงโดยเร็ว
เราขอว่าให้คงไว้นะครับเพราะเป็นเรื่องที่เราบอกกับสาธารณชน นะครับ
แล้วก็เป็นเหมือนกับนโยบายเราก็อยากให้การเมืองเราเนี่ยมีมาตรฐาน
พูดอะไรไว้บอกอะไรไว้ก็ต้องรักษามาตรฐานรักษาความรับผิดชอบ
คุณหมอชนน่านหน้าไม่ค่อยดีเลยหน้าไม่ค่อยดีเลย
ไปแตะไปต้องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเดี๋ยวเพื่อไทยจะ
จะเอากลับมาคุยกับแปดพักร่วมหาทางออกร่วมกันนะครับ
ก็จริงก็แปดพรรคร่วมคือก็ต้องคุยกับก้าวไกลแหละ นะครับอืม
ไหม สองแล้วใช่ไหมที่มีเงื่อนไขเดียวกัน ใช่
ใช่แต่เดี๋ยวนะพี่เบิร์ตเดี๋ยวจะให้ดอมมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงว่า
ทั้งสามพรรคที่มาเมื่อวานนี้คืออันไหนไม่เอา
หนึ่งหนึ่งสอง หรือว่าอันไหนไม่เอาแม้กระทั่งก้าวไกล เดี๋ยวใจเย็นๆค่ะ
แต่เมื่อกี้ที่พยายามเล่าให้ฟังนี่คือไล่เรียงเวลานะ

แล้วก็เมื่อกี้นี่คุณสุวัสดิ์มาสามโมงสี่สิบเมื่อวาน
อีกพักนึงมาตอนห้าโมงค่ะรวมไทยสร้างชาติ
ดูบรรยากาศกันหน่อยละกันค่ะเมื่อวานช่วงเย็นเป็นยังไง
นายพีรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์นะคะ
หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาตินี่เดินทางมาถึงที่พักเพื่อไทย
เมื่อวานนี้นะพอพี่รู้ข่าวนะ

ทำไมปวดปวดแสบร้อนในหน้าอก
ไม่มีลุงแล้วคือคุณผู้ชมที่เบิร์ตพูดแบบนี้
บอกตรงทำข่าวการเมืองมาเบื่อมากเบื่อ

แต่ต้องการชี้ให้คุณผู้ชมดูไงนะครับ

ใช่ลุงลาออกจากประธานยุทธศาสตร์พักไปแล้ว

ก็เท่ากับไม่มีลุงแล้วไง นี่ ครับ
ตอนที่คุณพีรพันธ์มาถึงเนี่ยนะน่าจะใส่เฝือกอ่อนอยู่ค่ะ
เป็นอะไร เจ็บกล้ามเนื้อหัวไหล่ฉีก เป็นอะไรท่าน
ต้องใส่เฝือกอ่อนนะคะ เข้าโรงพยาบาล เคยเข้าโรงพยาบาลนี่
ทีนี้เมื่อวานที่มาก็มาพร้อมกับคุณเอกณัฐพร้อมพันธ์
เลขาธิการพักคุณสุพัฒนภงพันธ์มีเชา
ทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะคะรวมถึงรองเลขาธิการพรรค

พอมาถึงปั๊บเนี่ยก็มีคุณประเสริฐจันทรรงทอง

นักข่าวก็ถามแหละถามถึงจุดยืน
ยังเหมือนเดิมไหมที่จะไม่ร่วมงานกับพรรคก้าวไกล
คุณพีรพันธ์ก็พยักหน้าแล้วก็ตอบนะคะว่ายังเหมือนเดิม

ถ้าเกิดว่าก้าวไกลเขายอมลดหนึ่งหนึ่งสองจะร่วมอยู่ไหม

คุณพีรพันธ์ก็บอกว่าอ้าวท่านลาออกไปแล้ว

เพราะว่าตอนนี้คือพอท่านไม่ได้เป็นประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์

หลังจากนั้นค่ะทางฝั่งเพื่อไทย
ก็มีการหารือกันกับทางรวมไทยสร้างชาติ

คุณหมอชนนั่นก็ขอบคุณขอบคุณรวมไทยสร้างชาติ

ว่าการมาร่วมการมาคุยครั้งนี้เชิญมาไม่ได้เชิญเข้าร่วมรัฐบาล
แต่หาทางออกประเทศแค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวหลังจากนี้
เดี๋ยวจะให้ฟังด้วยว่าคุณพีรพันธ์พูดแถลงว่ายังไง

ยืนยันแบบนี้ว่าไม่ได้เชิญทั้งสามพัก
เข้าร่วมรัฐบาลนะมาหาทางออกประเทศเท่านั้น
คุณพีรพันธ์ก็บอกว่าก็การคุยครั้งนี้
ไม่ได้คุยถึงเรื่องการเจรจาร่วมรัฐบาลเลยนะ
เพียงแต่มาอธิบายเหตุผลของทางรวมไทยสร้างชาติ
อุดมการของก้าวไกลกับของเรามันไปด้วยกันไม่ได้
แล้วถามว่าเอ๊ะแล้วจะโหวตให้กับทางแคนดิเดตฝั่งเพื่อไทยไหม
มันก็ต้องดูไงว่าใครร่วมรัฐบาลบ้าง
ไม่ได้มองว่าใครเป็น แกนนำจัดตั้งรัฐบาล นะ พี่ๆ น้องๆ สื่อมวลชน พี่น้
แต่สิ่งสำคัญกาดอกจันทร์ไว้คุณผู้ชม
ต้องไม่มีก้าวไกล ถึงจะยกมือให้ นั่น อืม
การแถลง ถ้าหากว่ายังมีพรรคพรรคบางพรรคที่รวมไทยสร้างชาติรับไม่ได้
ร่วมในรัฐบาลที่จะนำโดยพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอะไรก็แล้วแต่

ถ้าไม่มีพรรคก้าวไกล เราก็ต้องพิจารณาที่จะยกมือให้ได้
เพราะว่าปัญหา อันนี้ผมพูดโดยหลักการก่อนนะครับ
ผมยังไม่ได้บอกเลยครับว่าผมจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอะไร
ผมเพียงแต่บอกว่าวันนี้ผมมาเพื่ออธิบายเหตุผลว่า
ทำไมผมไม่สามารถยอมรับพรรคบางพรรคได้ เท่านั้นเองครับ
นี่ไงคุณผู้ชม เห็นไหม ถ้าหากว่าจะ
ถ้าฟังระหว่างบรรทัศน์ก็จะมีความต่างอยู่
ใช่คือคุณพีรพันธ์บอกแหละว่ารวมไทยสร้างชาติ
มาจากคนหลากหลายในอดีตที่แตกต่างกัน
แต่ว่าวันนี้พอมารวมกันเป็นรวมไทยสร้างชาติ
มันไม่มีอดีตแล้วนะมันมีแต่อนาคตของชาติบ้านเมือง
ร่วมกับไทยสร้างชาติเท่านั้น สามพรรคค่ะ
เรียบร้อยมาคุยกันเมื่อวานบ่าย

สมมุติถ้าจะไปจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันทั้งภูมิใจ
พอนึกว่าจะมีภูมิใจไทยมาร่วมกับพรรคเพื่อไทย
นึกถึงประโยคนี้ทุกทีเลยมันจบแล้วครับนาย
อันนั้นเขาบอกเป็นเรื่องส่วนบุคคล
โอ้ยนานแล้วลืมไป

พักเมื่อวานนี้ที่มาที่ทำการพรรคเพื่อไทยแล้วมาค่ะ
หารือหาทางออกให้กับประเทศเนี่ยก็มีเงื่อนไขอะไรกันบ้าง

พร้อมให้ความร่วมมือกับพักเพื่อไทย
ในฐานะเป็นพักแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
แต่ไม่มีก้าวไกล ต้องไม่มีก้าวไกล ฮะ ค่ะ
ต่อให้พรรคก้าวไกลเนี่ยจะลดเรื่องเพดานมาตรา หนึ่งร้อยสิบสองอะไรก็ตามอืม

คุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทย
บอกว่าสาเหตุไม่ได้เป็นเรื่องความขัดแย้ง
แต่แค่พักเพื่อพักภูมิใจไทยเนี่ย
ไม่สามารถทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลได้จริงๆ
เพราะว่าวิธีการทำงานความคิดก็ต่างกัน

ชาติพัฒนากล้ามีสี่เงื่อนไขครับ
สนับสนุนให้เกิดการตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก

แล้วก็สนับสนุนพรรคที่มีเสียงอันดับหนึ่ง
ในการริเริ่มเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล
และหากพรรคที่มีเสียงเป็นอันดับหนึ่ง

ก็จะสนับสนุนพรรคลำดับรองลงมา

ซึ่งนั่นก็หมายถึงพรรคเพื่อไทยเป็นอันดับสอง
และอีกข้อหนึ่งของชาติพัฒนากล้าก็คือ
อยากให้เร่งรัดแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจต่าง

มีจุดยืนชัดเจนเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา
คือห้ามแตะเลยให้คงไว้ไม่ต้องแก้ไขแต่อย่างใด
ถ้าพักไหนยังมีนโยบายเรื่องนี้เนี่ย
แสดงว่าไม่ตรงกับแนวทางพรรคชาติพัฒนากล้าแล้วครับ
แต่คุณผู้ชมพักชาติพัฒนากล้า

ว่าจะไม่ร่วมงาน กับพรรค ก้าวไกล อันนี้ทิ้งท้ายไว้ที่ทำให้เกิด สุญญตา
ส่วนรวมไทยสร้างชาติซึ่งพี่น้ำแข็งเพิ่งเล่าไปเมื่อสักครู่
ย้ำจุดยืนว่ายังไงก็ร่วมกับก้าวไกลไม่ได้
ไม่ใช่แค่นโยบายแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่มันมีเรื่องอื่นๆด้วยครับ

บ่ายสองโมงครับพักเพื่อไทยเชิญพรรคชาติไทยพัฒนา
นำมาโดยคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรค มาหารือที่พรรคเพื่อไทย
พูดคุยแนวทางต่างในการหาทางออกให้ประเทศ
และไม่รู้จะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลด้วยหรือเปล่า
จะให้พี่สรุปเงื่อนไขให้เลยไหม

สองเราฟังก่อนแต่เอ๊ะพลังประชารัฐจะเชิญมาไหมอะ
พรรคเพื่อไทยอยู่ระหว่างการประสานงานอยู่นะ

อย่างรวมไทยสร้างชาติยังยังพอพอเข้าใจได้ว่าลุงวางมือไปแล้ว
แต่ลุงป้อมนี่สิจะมีการวางมือ
หรือมีการแสดงออกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่า

ตอนนี้ยังมีลุงแต่เราไม่รู้ว่าหลังจากนี้

ไม่รู้เพราะว่าก็มีคนออกมาเดาทางเหมือนกัน

ไม่รู้ไง ครับแต่มีรายงานนะครับว่า
แกนนำพรรคพลังประชารัฐที่จะมาหารือกัน
ก็จะมีคุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาพรรค

ประธานประสานงานของพรรคแล้วก็คุณไผ่ลิก

แต่เอาจริงนะคนที่ดูข่าวการเมืองอะ
บางทีเดินมาบอกนะพอเจอพอเจอน้ำแข็ง

เมื่อวานนี้นักกายภาพบำบัดพี่